คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาโอ้โหหลายคน
โดยเฉพาะกองเชียร์พลเอกประยุทธ์ตกใจเลยนะ
กรณีที่ท่านนำคณะลงพื้นที่ไปเกาะสมุยสุราธานีไปกระบี่ไปราชการ
ต้องกลับมากรุงเทพใหม่มาเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ลงไปใต้ใหม่
ทีนี้นอกจากประเด็นเรื่องความปลอดภัยของท่านแล้ว
แน่นอนว่ากระแสโซเชียลมีทั้งโทษนะคะฝั่งกองเชียร์และกองแช่ง
บางคนเนี่ยแช่งบางคนเนี่ยเชียร์

ว่าเอ๊ะทำไมไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ขอโทษนะคะ
อันนี้โซเชียลเขาบอกมาแบบนี้นะคะ
นายกบอกว่าใครจะเชียร์ใครจะแช่งก็ช่างเขาเถอะ
ตอนนี้เราใจเย็นขึ้นเยอะแล้ว
คือพยายามที่จะสงบสติอารมณ์นะ
ใครจะพูดอะไรก็ช่างเขาและสำคัญ
ท่านบอกว่าท่านห้อยพระนะท่านห้อยพระ
แต่ไม่แน่ใจนะไม่ได้บอกว่าพระอะไร

ไม่เหนื่อยหรอกก็เขาเขาพูดในเรื่องไม่จริงผมจะไปสนใจทำไมล่ะ นะวันนี้ก็เห็นได้ว่าผมก็พยายามอารมณ์เย็นลงขึ้นเยอะนะอืมแต่ก่อนนี้ก็อาจจะถือสาเป็นอารมณ์อยู่บ้าง ไม่ใช่เพราะผมต้องการจะเปลี่ยนแปลงเพราะผมเป็นนักการเมืองหรอกคือผมคิดว่าผม มันทรมานตัวเองมากกว่า นะ คือในส่วนหนึ่งก็ผมก็อยากจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดแต่โอเคมันอาจจะได้ มากบ้างน้อยบ้าง
บ้างมันก็ต้องต้องคิดจะทำอะไรต่อไป
ดีกว่ามาคิดตอบโต้กับเรื่องที่มันแบบนี้

การเมืองไทยก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อวานเห็นบ่นว่ามีคนแช่งท่านคุณปลื้ม ผมก็เห็นเป็นไรนี่
นี่ค่ะท่านบอกว่าใจร้อนหงุดหงิดมันทรมานตัวเอง

ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยอมรับนะคะว่า
ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
แต่ว่าต้องดูเรื่องของงบประมาณก่อนว่าจะจัดซื้อใหม่ได้หรือเปล่า
ส่วนมีคำถามว่าเอ๊ะเช็คสภาพเครื่องก่อนออกบินหรือเปล่า
ท่านบอกว่าก็นักบินเขาก็เช็คอยู่แล้วนะคะ
เมื่อวานท่านนายก เมื่อวานท่านนายกบอกว่ามันยังมีความจำเป็นอยู่ในเรื่องของงบกลาโหม
จากกรณีที่เครื่องเสียเนี่ยทำให้เห็นว่างบกระลาโหมยังจำเป็นอยู่ตรงนี้

ท่านก็บอกว่าเครื่องนี้ปกติมันก็ใช้เป็นปกติอยู่แล้วนะ
ก่อนขึ้นก่อนขึ้นบินก็มีการตรวจเช็คกันเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะเอามาดูเรื่องของการลงพื้นที่กันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้มีคำถามว่าพลเอกประยุจันทร์โอชาลงพื้นที่ต่างเนี่ย
ถือว่าเป็นการลงพื้นที่หาเสียงหรือเปล่า
แล้วทำในฐานะที่ตัวเองยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า

เรื่องนี้นายสนทิรัฐสนทิเจรวงเลขา
ที่การพรรคพลังประชารัฐระบุว่าตอนนี้พรรค
ส่งหนังสือไปที่กรกตแล้ว
เป็นการไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะคะว่า
ผลเอกประยุจันทร์โอชาสามารถทำอะไรได้
และไม่สามารถทำอะไรได้บ้าง
แต่ทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่ในกรอบของกฎหมาย
คาดว่าจะทราบผลจากกรกตเร็วนี้นะคะ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
กรณีที่พักพลังประชารัฐพยายามที่จะให้พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่

คือคุณหญิงสุดารัฐบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ลงพื้นที่พบปะประชาชนมาโดยตลอด
ซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าการลงพื้นที่เนี่ย
มีลักษณะมีเป้าหมายคือหวังคะแนนเสียงให้กับพักการเมืองบางพัก
เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจหรือว่าไม่ตกใจ
กรณีที่พักพลังประชารัฐจะให้พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่หาเสียงด้วย
อย่างเช่นครั้งล่าสุดที่ผ่านมาก็ไปที่ตลาดนัดสวนจตุจักรใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นคุณหญิงสุดารัฐบอกว่า
ก็เลยเรียกร้องไปที่กรกตบอกว่าให้ตรวจสอบเรื่องนี้

ที่สำคัญเรียกร้องไปที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา

ถ้าเกิดว่าอยากเป็นนักการเมืองมาลงเวทีเลย
มาดีเบตแสดงวิสัยทัศน์กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ท่านอื่นของพักการเมืองเลยนะคะ
เพราะว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย

ในเรื่องของการบริหารประเทศในอนาคต

ท่านก็มักจะอ้างนะคะว่าไม่สามารถร่วมดีเบตได้
จากว่าติดขัดเรื่องของข้อกฎหมาย

แม่ลงพื้นที่หาเสียงไม่ติดขัดข้อกฎหมาย
ดีเบตก็ไม่น่าจะติดขัดเรื่องข้อกฎหมายมั้ง